ทางการเกษตรก่อนคราวก่อนมังคุดซุดไปรอบหนึ่งแล้ว
ราคาดิ่งลงขนาดนี้เลยคนปลูกไม่รู้จะทำยังไง
ตีฟันทิ้งเลย และมีกำนันคนหนึ่งเนี่ยเออ
บอกปลูกแล้วไม่รู้จะไปขายที่ไหนเอามาเทลำไย

ฟาดลำไยที่เบาลำไยถ้ามีตังค์แค่นี้ ไปเอาที่ธกสกับ ธนาคารไปเอาเลย เขาบอกต้องไปป้นเปิ้น แต่เขาไปขอ เขาบอกมีใจแล้ว เขาไปขอ เขาจะเอามาใจเขาบอกมีตังค์เปิ้นบอกมีตังค์กิน ฝากไปถึงรัฐมนตรีทุกท่านทุกคนด้วย

กำนันในพื้นที่กำนันสมิงถนอมบุญ
กำนันตำบลป่าตุ้มอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่

บวกลบคูณหารแล้วค่าเก็บสามบาทแล้วนะ

ด้วยนะเพราะฉะนั้นหากลบค่าปุ๋ยไปแล้ว

กำนันสมิงเนี่ยเททิ้งให้เห็นเลยนะฮะ
อยากจะให้กระทรวงพาณิชย์ช่วยเหลือชดเชยหน่อย

บาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม

กำนันก็เลยเอาลำไยเนี่ยมาเททิ้งฮะ
กำนันสมิงจำได้ไหม
เป็นคนเดียวกับที่เอาไม้ฟาดต้นลำไย มีภาพไหมฮะเออเมื่อหลายวันก่อนเรานำเสนอไปแล้ว นี่แหละฮะคนเดียวกันเพราะอะไรชาวสวนลำไยพังพินาศหมดแล้วปลูกมาเก็บเกี่ยวมา อ๋อ นี่นี่นี่
ขายไม่ได้กำไรขายไม่ได้ต้นทุนด้วยซ้ำ
เจอแบบนี้ไม่เฉพาะจังหวัดเชียงใหม่นะ

แต่จังหวัดเชียงรายจังหวัดลำพูนก็เจอเหมือนกันฮะ

เผาทิ้งเลยคือไม่รู้จะประท้วงอีท่าไหนแล้ว
เผาทิ้งเลยให้มันเห็นเด่นชัดเลย
ไหม้ป่าไหม้อะไรก็ไหม้ไปมันจะไม่ถึงขนาดนั้นนะ
เผาเพื่อเป็นการประท้วงเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ราคาลำไยดิ่งเหวตกต่ำเป็นประวัติการจริงครับ ค่ะ